คุณผู้ชมขอยกพื้นที่ให้กับปาร์ตี้พันปีปีใหม่ สองพันสิบเจ็ด ของคุณแม่อ้ำ พัชราภา อืม ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเธอเนรมิตบ้านหลังสวยให้กลายเป็นปาร์ตี้สุดเก๋
แต่ที่เก๋ยิ่งกว่าก็คือตัวเธอนี่แหละค่ะมาในชุดขาวสุดสวยเลยนะคะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าปาร์ตี้จะจบไปแล้ว
เรามีภาพบรรยากาศควันหลงหลังปาร์ตี้มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ
จะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เนรมิตสวนสวยในบ้านหลังงาม
ฉลองปีรกากันแบบสุดหรู
ชาวเน็ตเห็นแล้วต้องร้องว้าว
ในความวิริสมาราไปตามกัน
แต่นั่นก็ยังไม่เท่าความเลอค่าของเจ้าของบ้าน
อย่างซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา
ที่มาในชุดสายเดี่ยวแหวกอกสีขาว
สวยสะพรั่งไม่เกรงใจตัวเลขอายุ
เพิ่งจะผ่าน สามสิบแปด ปีมาหมาดๆ

ที่น่าจะแฝงอารมณ์ขันเรื่องอายุ

ยินยอมมอบกายถวายหัวใจให้เป็นแน่

อ่าแต่อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ

เพราะงานนี้แฟนคลับออกโรงแจงแทน
หนุ่มคนนี้เป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น
ประเด็นลุ้นเปิดตัวหวานใจเป็นอันตกไป

บอกเมื่อคืนมายังหงตื่นเช้ามาเป็นอีกานี่แหละค่ะ
ไม่รู้ว่าถ้าบรรดาผองเพื่อนตื่นขึ้นมา
จะว่ายังไงบ้างนะคะเนี่ย
ไปอย่างหงกลับแบบอีกา

ที่คุณอ้ำเขาเต้นดึงดาวน่ารักมาก
น้องนิรินเต้นดึงดาวถ้าคุณผู้ชมเห็นจะบอกว่า
คนอะไรเต้นดึงดาวยังสวยขนาดนี้
ก็คนแบบคุณอ้ำพัชราภานี่แหละค่ะ
ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยเนาะ

แต่คุณอ้ำตัวคุณอ้ำเองยังสวยยังสาวอยู่เลย